ต่อกันที่นักแสดงรุ่นใหญ่พี่เปิ้ลจารุณีกันบ้างดีกว่า
สาวคนนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสุขภาพเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ดูสินี่กลับมาในครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับบทบูนะจ๊ะชีไม่ธรรมดา
คือหายไปนานนึกว่าหายไปไหนแต่ว่าไปฟิตร่างกาย
ตอนนี้แข็งแรงเป๊ะเหมือนเดิมทางเราเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่เปิ้ล
คือก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เปิ้ลเองก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพหลายอย่างนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าภาพรวมดีขึ้นมากแล้วแหละ
แต่ยังต้องดูแลตัวเองอยู่ตลอด
พร้อมกับฝากให้แฟนทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะ
สุขภาพตัวเองเนี่ยค่ะขอบคุณมากนะคะที่ถามถึง
จริงมีทั้งเรื่องอุบัติเหตุบ่อยค่ะ
ทั้งหลังหักทั้ง อุบัติเหตุหลายครั้ง
มีเรือชนสะพานมีอะไรต่างนานานะคะ
ก็บอบช้ำในเรื่องของตรงนู้นหักตรงนี้หัก
มันคงกลับมาเป็นดีไม่ได้นะ
เช่นกระดูกบางข้อแหลกอย่างนี้นะคะ
เราก็ใช้วิธีการดูแลรักษานะคะ
แล้วก็อาจจะประกอบกันกับท่าบริหาร
ในบางเรื่องที่เราต้องใส่ใจนะคะกับเรา
แล้วก็ไทรอยด์ซึ่งรักษาโดยที่คุณหมอใช้วิธีทำลาย
ทำลายไปหมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ใจกับเรื่องของฮอร์โมน
เพราะฉะนั้นชีวิตคือการใส่ใจสุขภาพ
แต่สำหรับแฟนๆแล้วนะคะแต่สำหรับ คุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ แฟนไทยรัฐด้วยนะคะ
ทุกท่านอยากให้แบบว่ายึดตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นสารณะเลยค่ะ
คือสุขภาพสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด
มันทำให้เรามีความสำเร็จเป็นพื้นฐานได้อยู่เลย
รู้เลยว่าข้างหน้านี่มีความสำเร็จรออยู่นะคะ
โอ้โหนี่ถือว่าปัจจัยเรื่องสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
เป็นพื้นฐานของความสำเร็จพี่เปิ้ลเขาให้ความสำคัญแบบนี้เลย
แต่พูดก็พูดนะพี่เปิ้ลเนี่ยโหหน้าตานี่แบบว่า
ยังเป๊ะอยู่เลยอะแบบไม่มีรอยเหี่ยวไม่มีรอยย่น
คือเมื่อก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอติดตามผลงานของพี่เปิ้ลกันด้วยนะคะ